ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นอายุสิบเก้านะครับ
โดนวัยรุ่นสองคนขี่รถมอเตอร์ไซค์มาประกบข้าง
แล้วถามว่าเรียนที่ไหน
เขาก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้เรียนแล้วกำลังจะไปเที่ยวห้าง
ไหนขอดูหัวเข็มขัดหน่อยซิหัวเข็มขัดของสถาบันอะไรหรือเปล่า
โชว์หัวเข็มขัดให้ดูบอกว่านี่ไง
ไม่ได้มีหัวเข็มขัดสถาบันการศึกษาอะไรเลย อา
ปรากฏว่าโดนยิงฮะ
นายคูณทรัพย์อายุสิบเก้าโดนยิงบาดเจ็บสาหัส
แล้วไปสิ้นใจตายที่โรงพยาบาล
แกะรอยตามล่าตัวคนร้ายที่ก่อเหตุ
อุกอาจกลางวันแสกเมื่อวานนี้
คือสองคนนี้ที่เห็นหน้าจอครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
เป็นฝาแฝดกันเป็นพี่เป็นน้องกัน
อายุสิบเก้าเท่ากันทั้งคู่ครับ
คนพี่ชื่อยศพรคนน้องชื่อยศกรครับ

เป็นสิ่งที่ทำให้ตำรวจแกะรอย
จนกระทั่งรู้ว่าคนครอบครองรถนั้นคือใคร
ไปพบข้อมูลคนครอบครองรถนั้นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วมีลูกแฝด ตามข้อมูลจนแน่ชัดประสานแจ้งไปสุด อืม
ท้ายพ่อทั้งสองคนพาลูกเข้ามอบตัวนะครับตำรวจสนประเวศ
จับกลุ่มตัวนายยศพรและนายยศกรอายุ สิบเก้า ปีครับ

หลังจากที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปประกบยิงวัยรุ่น
ยิงเขาจนสุดท้ายแล้วเขาตายเนี่ยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสายๆครับ
ปากซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบย่านประเวศกรุงเทพมหานครครับ
หลังจากที่พ่อพาทั้งสองคนมามอบตัวแล้ว
หลังจากนั้นตามไปยึดอาวุธของกลางครับ

เพราะว่าพอก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยของกลางทั้งหมดนั้น

ต้องการที่จะเอาไปซุกซ่อนเอาไว้นะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสายๆอะครับ
เพื่อนของผู้ตายชื่อว่านายสมภพ

ตัวเขาเองขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วผู้ตายชื่อว่านายคูณทรัพย

ขี่รถไปบนถนนเส้นอ่อนนุษย์ครับ

คนก่อเหตุทั้งสองคนขี่มอเตอร์ไซค
ตามมาประกบแล้วถามว่า

คนที่ก่อเหตุยังไม่หยุดฮะ

นายคูณทรัพย์ก็เลยเปิดเสื้อเลิกเสื้อ
โชว์ให้ดูว่าไม่มีหัวเข็มขัดสถาบันการศึกษาอะไรเลย

หลังจากนั้นคนที่นั่งซ้อนท้ายอะครับ
ชักปืนออกมายิงนายคูณทรัพย์หนึ่งนัด
แล้วก็ขี่รถหลบหนีกันไป

แต่สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ตามเส้นทางของคนร้ายทั้งสองคนครับ
ตรวจสอบผู้ครอบครองรถมอเตอร์ไซคันที่ก่อเหตุ
ทราบว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกสองคนเป็นฝาแฝด
ก็เลยแจ้งเรื่องนี้ให้ทางพ่อผู้ก่อเหตุได้ทราบ
และสุดท้ายตัดสินใจพาลูกฝาแฝดเข้ามอบตัวที่สนประเวศฮะ
จากการสอบถามนายยศกรครับยอมรับว่าเขานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
โดยพี่ชายแฝดพี่ชื่อยศพรเป็นคนขี่
น้องชายยศกรนั่งซ้อนท้าย
พอเห็นผู้เสียหายขี่รถซ้อนสองกันมาก็เลยไปประกบ
แล้วตนเองเนี่ยยิงผู้เสียหายที่นั่งซ้อนท้ายไปหนึ่งนัด
ก่อนที่จะพากันหลบหนีโดยเขาอ้างว่าแบบนี้ครับ
มองหน้ากันมาก่อนคำเหม็นกัน
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยคนตายซึ่งนั่งซ้อนท้ายลงมาจากรถแล้วจะพุ่งมาหาเขา
ก็เลยชักปืนจุดสามสองที่มีกระสุนเหลืออยู่เพียงหนึ่งนัดเนี่ย
ยิงเพื่อป้องกันตัวแล้วก็พากันหลบหนีไป
แต่สุดท้ายไม่รอดครับตำรวจก็ตามสืบจนกระทั่งคุมตัวได้ในที่สุด
เสื้อผ้าที่สวมใส่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
เอาไปซ่อนเอาไว้ท้ายซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ด
ในพื้นที่ตะบนราชาเทวะอำเภอบางพลี

สุดท้ายก็ตามไปยึดมาได้ทั้งหมดครับ
ตำรวจพาผู้ต้องหาไปค้นหาของกลางครับและแจ้งข้อหาในเบื้องต้นครับ
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาความผิดตามพรบอาวุธปืนนะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนประเวศดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ในขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุครับแม่ของฝาแฝดทั้งสองคน
เมื่อกี้นี้บอกว่าเสียใจมากที่ลูกชายแม่ไปทำเรื่องแบบนั้น
อยากให้ลูกรับผิดชอบกับสิ่งที่ลูกทำ
เมื่อเช้าไปเยี่ยมลูกชายมีอาการเครียดลูกไม่กินข้าวเลย
เนี่ยฮะ คนเป็นแม่นะอดห่วงลูกไม่ได้หรอกครับ
แม่บอกว่าอย่างนี้หลังเกิดเหตุลูกชายโทรมาหาแม่มาขอโทษ
แล้วบอกว่าไม่ได้ตั้งใจตอนนั้นมันชุลมุน
ก่อนที่สุดท้ายพ่อตัดสินใจพาลูกเข้ามอบตัว
แม่ฝากขอโทษครอบครัวของผู้ตายด้วยครับ
ก็ถามเขาว่า เออมันเป็นยังไงถึงจะได้ไป
บอกก็ขับรถแล้วคนนั้นเขาปาดหน้า ปาดหน้า
เขาว่าอย่างนี้แต่แต่เขาจะหลบไปแล้วแหละ
แต่คนที่เขาเสียชีวิต เขาไม่ยอมเขาลงมาจากมอไซค์
ก็จะง้างหมวกกันน็อกหรืออะไรนี่แหละ
ตีเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดมีแต่ร้องไห้กับ
ขอโทษคุณแม่ อย่างเดียวเลยค่ะ บอกน้องขอโทษ
แม่เองก็เสียใจแล้วก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ลูกของแม่ทั้งสองคนนั้นไปทำแบบนั้น
ในขณะที่อีกหนึ่งครอบครัวที่เสียใจมากก็คือครอบครัวผู้ตายครับ
ครอบครัวของนายคูณทรัพย์ ล่าสุดก็ติดต่อรับร่างมาบำเพ็ญกุศลฮะ
แม่ของนายคูณทรัพย์เนี่ยยังทำใจไม่ได้ร้องไห้ใจจะขาดครับ
ที่สูญเสียลูกชายไปอย่างกระทันหัน กอดโลงศพลูกชาย
แล้วแม่ก็ร้องไห้แบบนี้ฮะ
แม่รักหนูแม่กอดหนูแม่กอดหนูแม่กันอยู่กับหนูกอดกันกอดกัน
จะให้แม่อยู่กับใครน้องน้ำมนต์แม่รักหนูแม่รักหนู แม่กอดหนูแม่กอดหนูแม่จะอยู่กับหนูกอดกันกอดกัน หลับไม่สบายนะลูกแต่ต้องนอนกับแม่แม่นอนกับลูกแม่นอนกับเราเอ้ย
นี่คือครอบครัวของคนสูญเสียคือเห็นแบบนี้แล้วเห็นใจคุณแม่จริงๆนะคะ
แม่บอกว่าหลับให้สบายนะลูกนะแม่จะกอดหนูแบบนี้แม่รักหนูนะ
ไม่คิดเลยว่าลูกมาขอไปดูหนังวันเดียวแล้วสุดท้ายลูกจะมาด่วนจากไปแบบนี้
แสดงความเสียใจด้วยนะครับครอบครัวนำศพนายคูณทรัพย์นั้นตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกระทุ่มเสือปลาครับ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าส่วนทางคดีตำรวจก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ได้แล้วเรียบร้อยครับคู่แฝดอมหิตที่ก่อเหตุ

ใจร้ายมากเลยแล้วเราก็ไม่อยากอ่านข่าวแบบนี้ด้วยนะคะ